ทีมข่าวของเรายังคงติดตามความคืบหน้านะคะ
ในการกู้ซากรถและร่างของสองนักศึกษาไทย
วันนี้เนี่ยทางชุมชนคนไทยที่สหรัฐอเมริกา
เขารวมตัวกันกว่า เจ็ดสิบ คนเลยนะคะ
ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไปติดตามความคืบหน้า

อยู่ระหว่างการประเมินสถานการณ์ในการกู้ซากรถ

แต่ว่าตกเหวเหมือนกันอยู่เหนือจากรถของสองนักศึกษาไทย

กำลังตรวจสอบว่ารถคันนี้เป็นของใครอย่างไร

ซึ่งระบุว่าหัวหน้าทีมกู้ภัยได้เจอกับญาติ
เพื่ออธิบายถึงสาเหตุที่ยังไม่กำหนดวันเก็บกู้ซากรถยนต์

ทีมกู้ภัยยืนยันว่าได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในด้านการใช้อุปกรณ์เก็บกู้
การประเมินสภาพอากาศรวมถึงระดับน้ำ
ซึ่งแผนการเก็บกู้จะต้องได้รับอนุมัติ
ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจได้
โดยยืนยันว่าการนำร่างผู้เสียชีวิตกลับคืนสู่ญาติเป็นเป้าหมายหลัก
ยังระบุถึงการดำเนินการสอบสวนอีกกรณีหนึ่งนะคะ
กรณีนี้เนี่ยเป็นคู่สามีภรรยาชาวจีน
ชื่อนายยีนานหวังอายุสามสิบเอ็ดปี
และนางจีซองอายุ สามสิบ ปี
คนนี้หายตัวไปตั้งแต่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ไปเจอทะเบียนรถยนต์ของคู่สามีพระยาคู่นี้
อยู่ในรายงานข่าวของสองนักศึกษาไทย
ก่อนที่จะมีการสอบสวนขยายผลแล้วพบว่าทะเบียนที่เจอ
ไม่ใช่ทะเบียนรถของนักศึกษาไทยค่ะ
ซึ่งเป็นคันเดียวกับที่มีการยืนยันว่า
คู่สามีพระยาชาวจีนเป็นคนใช้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
รถยนต์ของสองนักศึกษาไทยตกลงไปนะคะ
ก็บินวนดูอีกครั้งแล้วก็เจอว่ามีชิ้นส่วนของรถ
ตกอยู่เหนือรถของนักศึกษาไทยคือเหนือขึ้นไปประมาณสักสี่สิบเมตร
ก็ต้องรอรอให้น้ำลด
เพื่อกู้ซากรถของนักศึกษาไทย

ตกอยู่ตรงนั้นรอความคืบหน้าทั้งสองคันนี้นะคะ
ส่วนในวันนี้ สิบสี่ สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ
ชุมชนคนไทยในสหรัฐกว่า เจ็ดสิบ คนค่ะ
ก็รวมตัวกันไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

ให้เร่งกู้ร่างนักศึกษาไทยทั้งสองคนขึ้นมาให้เร็วที่สุด
ผู้สื่อข่าวไทยเป็นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐ
ประจำนครลอสแองเจลิสก็เกาะติดภารกิจนี้

ให้คุณผู้ชมได้ติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ